คนนี้หน่อยนะคะสามีหายโลกต้องรู้
ตามหาสามีด้วยการบีบแตรยาวไปแบบนี้ค่ะ

เป็นเรื่องค่ะเพราะชาวบ้านทนไม่ไหวไปแจ้งความ

ถามว่าท้องเรื่องเรื่องราวเกิดอะไรขึ้น
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณแฟลต์ตำรวจย่านอุดมศุกร์

ที่บีบแตรขับรถเก๋งสีขาวป้ายแดงด้วยนะคะ
เข้ามาตรงนี้เป็นแฟลต์ตำรวจประมาณสักสิบสองตึกด้วยกัน
มาจอดระหว่างแฟลต์ตึกที่สี่กับตึกที่ห้า
บีบแตรยาวแบบนี้ตามหาสามีที่เป็นตำรวจ
แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอายุสักประมาณสามสิบปี

ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนบ้าคลั่งเลย
เพราะสามีของเธอซึ่งเป็นตำรวจพาผู้หญิงอื่นไปกินข้าว
แล้วก็พาผู้หญิงคนนั้นมาที่แฟลต์นี้
พอเธอรู้ว่าสามีพาผู้หญิงมาตรงนี้ก็เลยมาตาม
แต่ตึกมันมีตั้งสิบสองตึกก็ไม่รู้ว่าสามีพาผู้หญิงไปอยู่ห้องไหน
วิธีการเรียกของเธอก็คือบีบแตรยาวแบบนี้เพื่อให้สามีออกมานะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นส่วนหนึ่งก็สงสารเลยช่วยค่ะช่วยตามหาสามี
แต่ดูจากรูปที่เธอให้ดูนะ ไม่มีใครคุ้นหน้า
เพราะว่าแฟลต์ตำรวจอุดมศุกร์ตรงนี้มันมีสิบสองตึกก็จริง
มีตำรวจหลากหลายหน่วยนะคะที่มาอยู่

ใช่ก็เลยไม่ได้รู้จักกันหมดนะคะ
หลังจากนั้นชาวบ้านบางส่วนก็ทนไม่ไหวค่ะ

ตะโกนด่าคนจะหลับจะนอนนะคะ
คือช่วงเกิดเหตุมันประมาณช่วงดึกแล้วด้วย
สุดท้ายแล้วก็ไม่มีรายงานนะคะว่าผู้หญิงคนนี้

แต่ที่แน่น่าจะโดนเรื่องของคดีด้วย